คุณผู้ชมคะช่วยกันส่องผู้ชายสองคนนี้หน่อยคือมันมีเคสที่เด็กผู้ชายวัยสิบสี่ปีอะค่ะ
ถูกลักพาตัวไปจากวัด น้องมัวนะคะน้องเป็นเด็กชาวมง อ่า
คนนี้ค่ะน้องอายุสิบสี่ปีรูปภัณฑ์สันธารหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ
น้องถูกในพันธุ์หรือในบอยค่ะลักพาตัวไปออกอุบายอะ
หลอกพาน้องไปจากวัดจนตอนนี้ยังตามหาตัวไม่เจอเลยนะคะนี่มูลนิธิกระจกเงาเนี่ย
ก็เป็นคนแจ้งข่าวเอาไว้แล้วก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภออินบุรี
ร่วมกับชุดสืบสวนสพอินบุรีค่ะ น้องมัวชื่อจริงคือเด็กชายนัชพล
สมภพวรพงศ์อายุสิบสี่ปีนะคะหายตัวออกไปจากวัดบางโฉมศรี
ที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีตั้งแต่สิบหกกันยายนน้องมัวสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร
น้ำหนักห้าสิบห้ากิโลกรัมผมสั้นผิวขาวเหลืองสีดำเอ่อ
ผมสั้นสีดำผิวขาวเหลืองนะคะตำหนิน้องมีตำหนิที่นิ้วมือคือปลายนิ้วชี้แหว่งจากอุบัติเหตุค่ะ
นี่ค่ะน้องหายไปหนึ่งสัปดาห์แล้วคือที่บอกว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันดูเพราะอะไร
เพราะว่าในพันธุ์หรือในบอยที่เป็นคนพาตัวน้องไปเนี่ยประวัติไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ
วิธีการก่อนละกันอันนี้ฝากเตือนไว้ด้วยสำหรับใครที่ต้องดูแลเด็กมีเด็ก
ในความดูแลเยอะหรือว่ามีลูกมีหลานนะคะอืมพฤติกรรมของในพันธุ์น่ะ
คือเขาเป็นคนเก็บของเก่ามาพร้อมกับซาเล้งคู่ใจจะไปเก็บของเก่าในวัด
พอดีครั้งนี้ไปเก็บของเก่าในวัดที่น้องมัวอาศัยอยู่ แล้วก็คอยให้เงินซื้อขนมให้เด็กๆและเอามือถือให้เล่นเกม
ครับเด็กวัยเนี้ยค่ะเขาก็เหมือนกับไว้ใจแล้วก็เริ่มเชื่อใจ
แล้วสุดท้ายก็หลอกบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อมือถือเอาไว้เล่นเกม
อืมน้องก็เลยยอมไปด้วยนะคะน้องมัวเนี่ยเป็นชาวมงค์อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ตรวจสอบประวัตินายพันธุ์คนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าสิบปีก่อน
ก็เคยลักพาตัวเด็กในพื้นที่ปราจีนบุรีเหมือนกัน
แต่ในครั้งนั้นเนี่ยเด็กหนีออกมาได้นะคะ
แต่ที่บอกว่าประวัติไม่ธรรมดาคืออะไร

เขาเชี่ยวชาญแล้วก็รู้วิธีในการหลบเลี่ยงการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
เก่งเรื่องการบิดเบือนข้อมูลส่วนตัวในพื้นที่ต่างๆด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นงานยากที่จะตามตัวน้องหรือว่านายพันธุ์เจอได้
เราลองไล่ดูจากกล้องวงจรปิดนะคะ
นายพันธุ์พาตัวน้องมัวออกจากวัดในวันที่สิบหกกันยายน
พอสิบเจ็ดกันยายนพบข้อมูลว่าอยู่ที่ตัวเมืองสระบุรี
กันยายนไปอยู่ที่แก่งคอยนะคะ
เราได้วงจรปิดของวันที่ สิบหก กันยายนมาค่ะ
หลังจากที่ในพันธุ์เนี่ยพาตัวน้องมัวออกจากวัด
ก็จะเห็นเห็นไหมขี่ซาเล้งมาส่วนน้องมัวก็นั่งเล่นมือถืออยู่ที่ซาเล้งอะค่ะ

วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกันยายนเก้าโมงครึ่งช่วงเช้า
วงจรปิดอีกมุมนึงค่ะจับภาพในพันธุ์
ขี่ซาเล้งพาน้องมัวมุ่งหน้าไปยังตัวเมืองสระบุรี
จะเห็นว่าน้องมัวก็คือนางเล่นมือถืออยู่ตลอดเลย
วงจรปิดวันที่สิบเก้ากันยายนบ่ายสองโมงสี่สิบหกนาที
ที่ร้านรับซื้อของเก่าในอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
นายพันธุ์ก็จะยังขี่ซาเล้งไป น้องมัวก็ยังนั่งอยู่ในรถเหมือนเดิม
บ่ายสองโมงห้าสิบห้านาทีค่ะจะเห็นนายพันธุ์เนี่ย
เดินมาคุยกับคนในร้านรับซื้อของเก่า นี่ค่ะ
คุยอะไรสักอย่างอยู่สักหนึ่งนาทีแล้วก็ขี่ซาเล้งออกมาพร้อมกับน้องมัวเหมือนเดิม
ในทุกภาพของกล้องวงจรปิดที่เห็นน้องมัวนั่งอยู่บนซาเล้งเนี่ย
น้องนั่งเล่นโทรศัพท์ตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะ
เราส่งคุณสุชาดาลงพื้นที่ไปพบกับแม่ของน้องมัวนะคะ
แม่บอกว่าเอาลูกชายไปฝากเรียนกับหลวงพ่อที่วัดบางโฉมศรีได้ปีนึงแล้ว
ที่ผ่านมาลูกก็ไม่เคยเล่าให้ฟังเลยว่านายพันธุ์เนี่ยมาตีสนิท
แล้วเคยพาไปเที่ยวมาครั้งหนึ่งแล้วด้วย
ครั้งนี้เพื่อนลูกชายมาบอกว่าในพันธ์อ้างบอกจะพาน้องมัวไปซื้อโทรศัพท์มือถือ

หลังลูกชายหายตัวไปในพันธุ์ส่งข้อความมาหาแม่ด้วยนะ
ส่งมาบอกว่าอย่าเพิ่งเอาเรื่องผมนะเดี๋ยวจะรีบพากลับไปส่ง
แล้วก็เงียบหายไปเลยค่ะแม่บอกเนี่ยเห็นไหม
แม่บอกแม่ใจจะขาดแล้วไม่รู้ลูกแม่เป็นตายร้ายดียังไงนี่มันสัปดาห์นึงแล้ว
ด้านพระครูประหลัดสุรพลประพาโสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางโฉมศรี
ก็บอกว่าในพันธุ์มักจะใช้วิธีนี้ในการตีสนิทเด็ก
คือที่วัดนะคะมีเด็กจากพื้นที่ภาคเหนือ
ที่เป็นเด็กชาวมงค์มาพักอาศัยแล้วก็เรียนหนังสือที่วัดประมาณสามร้อยคน
ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
คือในฐานะผู้ช่วยเจ้าอาวาสเองรู้สึกเสียใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าน้องอยู่ในความดูแลของวัดตอนที่เกิดเหตุ
ล่าสุดชุดสืบสวนสิงห์บุรีแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
พบว่าในพันธุ์เอาซาเล้งคู่ใจคันที่ขี่พาน้องมัวไปไหนมาไหนเนี่ย
ไปขายนะคะที่ร้านรับซื้อในพื้นที่อำเภอพระบาทจังหวัดสระบุรี
ขายไป สามพันหกร้อย บาทแล้วก็พาน้องมัวหลบหนีด้วยรถโดยสารประจำทาง
ทีมข่าวไปถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกก่อนหน้านี้ในพันธุ์เคยมาขายซาเล้งแล้วรอบหนึ่งเหมือนกัน
ล่าสุดที่มาเนี่ยก็เห็นว่ามีน้องมัวมาด้วยน้องก็เล่นมือถือตลอดเวลาเลย
ตอนแรกยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะสงสัยเป็นพ่อลูกกันแต่ดูไปดูมาเหมือนไม่ใช่แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรค่ะ แล้วที่มาขายเนี่ยมีเด็ก
เด็กเป็นใครเป็นอะไรเขาบอกไหม อ๋อเด็กนี่เขาเขามีโทรศัพท์ เล่นตลอด เขาหวาดกลัวไหมครับ มีการหวาดกลัว อืมแล้วเขาบอกไหมครับว่าเขาไปไหนต่อครับ ไม่บอก มีโทรศัพท์เล่นอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรกัน ไม่ได้บอกแต่ขึ้นรถหนึ่งสี่ลพบุรีสระบุรีไป ขออนุญาตขึ้นภาพของนายพันธุ์กับน้องมัวอีกสักทีนะคะ ใครพบเบาะแสเห็นหน้าคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ ใคร
เห็นบุคคลสองคนนี้ไม่ว่าจะเป็นนายพันธุ์หรือว่าน้องมัวนะคะ แจ้งตำรวจทีค่ะนี่คือน้องมัวนะคะแคปหน้าหน้าจอไว้หน่อยก็ได้เผื่อคุณผู้ชมไปเจอที่ไหนอะส่วนนี้คือนายพันธุ์ค่ะเจอที่ไหนแจ้งที่นั่นแจ้งตำรวจในพื้นที่ก็ได้หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้แจ้งมูลนิธิกระจกเงาก็ได้นะคะ เบอร์โทรหน้าจอตามนี้ได้เลยนะคครับ อ่าะมูลนิธิกระจกเงาเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือ
แล้วก็มีเบอร์กำนันในพื้นที่มีเบอร์ครูประจำชั้นของน้องมัวด้วย
อันนี้เบอร์นะฮะคือคือภาพนี้มันอาจจะเห็นไม่ชัดผมขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อกี้หน่อย
ที่เห็นตัวในพันธุ์ที่รถซาเล้งอะไรที่เมื่อกี้เนี่ย มันจะมีอีกภาพหนึ่งที่เห็นชัดๆอยู่มากกว่านี้
ที่เดินลงไปคุยกับร้านขายรับซื้อของเก่าอันนี้นี่นี่

ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือเด็กอะใช่ไหม ใช่ค่ะ